แล้วก็ตอนเย็นไปทำอีกงานนะครับไปจับพระครับพระขโมยเกงในฮะ
คุณผู้ชมนะครับหมอปลาได้รับเรื่องการร้องเรียนนะครับ
มาจากชาวบ้านแล้วให้มาจับพระรูปนี้นะครับที่พนมสารคามฉะเชิงเซา
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดครับเป็นพฤติกรรมของหลวงพี่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา สามทุ่มฮะไปแล้วไปแล้วจ้าเนี่ยครับ
คือท่านมาในในสภาพสวมสบงผืนเดียวนะฮะเดินย่องเข้ามาในบ้าน
หลังจากนั้นก็นั่งยองนะฮะตรงบริเวณผมเรียกพวงตากผ้าไม่รู้คนอื่นเรียกอะไรนะ
นะครับหลังจากนั้นก็นั่งยองนะฮะแล้วก็ในพวงนั้นคือพวงชุดชั้นในที่เจ้าของบ้านซักตากเอาไว้
หลวงพี่เอาไปสามตัวครับแต่ช่วงนั้นเจ้าของบ้านตะโกนเสียงดังหลวงพี่ตกใจครับ
ก็รีบออกมาก่อน ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ใกล้กว่านี้ มี เขาบอกว่าเห็นหน้าหลวงพี่ชัดเลยอะ อืม
จมูกสันนะฮะโด่งหน้าตาดีเขาบอกว่าไม่น่ามาขโมยกางเกงในชาวบ้านเลยนะครับ
หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเจ้าของบ้านก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ไปแจ้งความนะครับตอนนี้รู้ตัวแล้วด้วยนะรู้ตัวแล้วด้วยว่าพระในคลิป
คือพระไกรสอนอยู่ที่วัดหนองปลือนะฮะแต่ตำรวจเนี่ยยังไม่ไปดำเนินการให้นะครับ
ก็เลยมาร้องเรียนกับหมอปลากระทั่งตอนค่ำครับหมอปลากับพี่น้ำฟ้า
แล้วก็ทีมงานไปที่วัดหนองปลือเลยที่ตะบนเขาหินซ้อน
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงไม่เจอแล้วนะตัวหลวงพี่พระไกรสอนนะครับ
หมอปลากับทีมงานก็เลยขึ้นไปบนกุฏิโดยมีเจ้าอาวาสเข้าไปด้วย
ซึ่งในห้องพบข้าวของที่เก็บไว้นะครับเตรียมจะย้ายออกแต่ไม่ทันฮะ
หมอปลานะครับไปตรวจดูเสื้อผ้านะครับดูกางเกงใน
มีทั้งของผู้หญิงของผู้ชายอยู่ในกระเป๋าเดินทางเต็มเลย
แล้วก็มีรองเท้าผ้าใบรองเท้ากีฬากับข้าวของเครื่องใช้อันอื่นด้วยฮะ
ไม่รู้ไม่รู้ เอาเอาไว้เที่ยวไม่รู้นะ พระต้องพกชุดแบบนี้ไหมคะเนี่ย
เกงในไหมแม่ เฉพาะบุคคลนะครับ เป็นเฉพาะบุคคล มีกางเกงในพี่สาวหนูไหม สีอะไรครับ อ่ามีมีสีเบจสีเบจแล้วรู้
มีดอกแดงๆลายกุหลาบ เนี่ยเนี่ยมันมีเนี่ยกางเกงในอย่างเงี้ย แล้วก็มีดำๆก็มี นี่คือตัวเขา เขาเอาไปกี่ตัวคะพี่ เอาไปสาม แล้วแล้วแล้วจะดู สามตัว อะ ทีหลังทีมงานเตรียมถุงมือให้หมอปลาหน่อย หมอปลา

เออนะฮะจากการสอบถามพระลูกวัดเล่าบอกว่าพระไกรสอนเนี่ยนะออกจากวัดไปตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานแล้ว
โดยพระไกรสอนเนี่ยย้ายมาจากวัดอื่นแล้วมาขอ จำวัดอยู่ที่วัดหนองปลือ
เป็นระยะเวลาประมาณสามเดือนก่อนจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เจ้าวาดวัดหนองปลือเองก็บอกว่าอัตมาก็ไม่มีเบอร์โทรของพระไก๊หรือว่าพระไกรสอนหรอกนะ
เพราะว่าพระไก๊บวชจากวัดในพื้นที่ปราจีนบุรี
แล้วก็มาหาเพื่อนที่บวชพระที่นี่แล้วก็จำวัดอยู่ที่นี่เลย
ทำให้ไม่ได้ขอเอกสารอะไรไว้แม้ว่าพระไก๊เนี่ยจะทำผิดนะ
ก็ไม่ถึงกับต้องศึกเพราะว่าผิดแบบชาวโลกติเตียนเท่านั้น
ซึ่งหมอปลานะครับก็ไปที่ไปต่อที่วัดหัวว่านะครับที่ปราจีนบุรี
ตามที่ท่านเจ้าวาดวัดหนองปลือได้บอกนะครับ
ไปพบกับครูบามนขลังท่านเจ้าวาดวัดให้ข้อมูลบอกว่า
ไก๊เนี่ยนะคือเป็นพระที่มีพฤติกรรมเก็บกฎ
ชอบอยู่คนเดียวไม่สูงสิงกับใครก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาไม่ยอมออกบินทบาท
ไม่ยอมทำวัดเช้าแต่ก็ไม่ได้ผิดวินัย
ซึ่งก็แปลกใจที่ไปอยู่วัดหนองปลือแล้วไปขโมยกางเกงในทำเพื่อนะ
นี่เจ้าวาดยังถามแบบนี้เลยเพราะว่าไม่เคยเจอพฤติกรรมแบบนี้
แต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับพระไก๊เนี่ย
ขนของออกจากวัดไปครั้งหนึ่งช่วงหลังทอดกระถิ่นไปอยู่ที่เพชรบูรณ์
โดยเวลาที่พระไกด์จะย้ายวัดเนี่ยนะจะขนของไปหมด
แม้กระทั่งไม้จิ้มฟันยังเอาไปแต่ถ้าของยังอยู่ที่วัดหนองปลือ
แสดงว่ายังไม่ได้ย้ายนะเขาอาจจะหนี
ท่านเจ้าวาดให้เบาะแสแบบนี้ครับ